ชอบเล่นมากราคะร้อนเนี่ย โยคะ ราคะที่ไปเล่นที่บ้านคุณ

คนรอเสียบทำไมไม่ค่อยสวยเลยอะ

นี่อันนี้แห่หรือว่าผ้าคลุมตู้เย็นเนี่ย

แหลกกิ้งยาวนี่ใส่มาทำไมมันแน่น
ถ้าคุณน้ำทิพย์ไม่มีสมาธิแล้วก็ระวังนะ

ผมว่าพี่น้ำทิพย์ชูนิ้วถูกแน่นอนครับ

ถ้าฉันร้องได้คืนนี้ว่ายังไง

เพลงต่อไปได้แสนนึงใช่ไหมคะ

บทจะหน้าเลือดก็เลือดซิบมาเลยใช่นะ

ร้อง ร้องได้ให้ล้าน